รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

มูเตรูไม่เข้าใครออกใครครับวาเลตี้ในค่ำคืนนี้
คุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อเลยก็ได้
เรื่องราวมูเตรูของเราในค่ำคืนนี้ เราเริ่มจากไม่เชื่ออย่าลบหลู่ก่อน
ทำให้ดูตัวเองเลยที่ตัวเองไม่มีแฟนไม่มีอะไร
อาจจะมีเจ้าของติดตัวตามมาป่ะไม่รู้ จริง
มีคนมาตามอยู่ข้าง แสดงว่าฉันจะต้องมีคนติดตามมาแน่ๆเลยอะ
แต่แขกของเราในค่ำคืนนี้เป็นเรื่องราวของนักร้องสาวมั่นหน้าสวยบุคลิกห้าว
วันดีคืนดีเซนต์ของเขาเนี่ยแรง
ถ้าคนบอกจะต้องตายไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงคนนั้นก็ตายจริงนั่นไง
แต่นอกเหนือจากนั้นนะครับเธอยังมีวิญญาณของผู้ชายคนหนึ่ง

ตามหวงเธอมาตั้งแต่เด็กนะครับ
และคอยทำให้ผู้ชายทุกคนนะครับที่เข้ามาในชีวิตเธอนั้น

จนทำให้ชีวิตผู้ชายคนนั้นเนี่ยที่เข้ามายุ่งกับเธอเนี่ยแย่ลงไปนะครับ
จนบางคนเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะครับ
วิญญาณที่ตามติดเธอนั้นคือสามีของเธอในอดีตชาตินั่นเองนะครับ
เรื่องราวเป็นยังไงคุณพระดำจะมีหรือไม่มีอันนี้
เดี๋ยวไปฟังจากเธอนะครับพบกับคุณซานิครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดี

คนอย่างเธอนี่ เคยเจอผีเจอสางกับเขาด้วยเหรอ?

ไม่น่าเชื่อจะมีเรื่องมูเตลูหน้าขนลุกมีเซนส์แรงมาก
แล้วที่สำคัญมีมาตั้งแต่เด็กหรือเปล่า

อย่างนั้นเดี๋ยวไพ่มันจะเปลี่ยนขอให้เชื่อครั้งแรก เราเรา
ก็วันนั้นเปิดออกมาครั้งแรกคือเริ่มเล่นกันครั้งแรก
ออกมาแล้วไม่ดี เป็นไพ่เดท พวกหนูก็จะรู้ เป็นอะไรไพ่เดท

เพื่อนก็เฮ้ยเล่นใหม่อย่าไปคิดมาก

เล่นใหม่ ครั้งที่สองก็
ไพ่เดทเหมือนเดิม มาอีกแล้วค่ะครั้งที่สองหนูเริ่มงงแล้วว่าเอ๊ะไพ่จะไม่เปลี่ยนเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเพื่อนบอกเฮ้ย มาอีกแล้ว
ไปเชื่ออย่าไปเชื่อ เพราะเห็นเพราะเห็นเราเริ่มจิตตกแล้วยังเด็กๆอยู่ว่าไอ้แกไปเชื่ออะไร ประมาณสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสองเด็ก เอาใหม่ ตอนนั้น เธอดูหมอตั้งแต่เด็กๆเลยเหรอ
ใช่ค่ะพอเล่นครั้งที่สองเจออีกเราก็รู้สึกว่าไม่เล่นแล้วอะ

มองหน้ากันแล้วทั้งวงเลย ทุกคน

แล้วอยู่ดีสักพักหนึ่งก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมา

โทรศัพท์บ้านทุกคนก็วงแตกตกใจ

ทุกคนกำลังแบบเหมือนงงว่าทำไมสามครั้งก็ออกแบบนี้สามครั้งอะไรอย่างนี้
หนูก็เอื้อมมือไปรับโทรศัพท์

ฝนตกหรืออะไรสักอย่างไม่รู้เสียงดังมาก
แล้วก็มีเสียงผู้หญิงแก่คนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า

หนูก็ตกใจแล้วหนูก็เพื่อนก็เห็นหน้าหนูตกใจ

แก่แบบอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูยังไม่ทันอธิบายว่าประโยคว่าอะไร

หนูดึงแต่มือหนูยังค้างถือโทรศัพท์บ้านอยู่

แล้วเสียงโทรศัพท์ที่มันลอดออกมาเวลาเวลาที่มันมีเสียงอะไรดัง
มันจะไม่ใช่เสียงคนแบบอย่างเดียวปกติ

แต่มือหนูยังถือไอ้สายปลั๊กโทรศัพท์ค้างอยู่อย่างนี้

ทุกคนได้ยินหมดแล้วทุกคนก็วิ่งเร็วมาก

อันนั้นเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่ามันมีจริง

ไม่เคยสัมผัสอะไรจนกระทั่งมาครั้งนั้นคือครั้งแรกถูกไหม เอ่อถ้า

ตอนเด็กนี้หนูรู้สึกว่าการ

แต่สมัยเด็กที่เราเล่นซ่อนแอบกันอย่างนี้

คือมาจอดเหมือนเป็นรถเมย์พังรถเมย์เสียอย่างนี้ค่ะ

ใต้รถเมย์เป็นรถเมย์สีเขียวคันเล็ก

หนูจะเริ่มเล่นประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่ม

หนูก็เห็นขาเพื่อนเนี่ยวิ่งผ่านไปผ่านมา

เพื่อนจับไม่ได้เพื่อนไม่รู้ไม่รู้

เอ๊ะทำไมไม่มีคนแบบตะโกนเรียกเลย
แล้วก็ได้ยินเสียงเพื่อนไกลประมาณว่า
เฮ้ยตามหามันไม่เจอว่ะ

กลับเลยละกันเดี๋ยวมันคงกลับไปเองแหละอะไรอย่างนี้

หนูก็เลยชนะแล้วไง
รู้ตัวว่าชนะแล้วก็ตะโกนว่าอยู่นี่

เหมือนพูดกันโดยที่ไม่ได้ยินเสียงหนูอะ

แล้วหนูก็เลยก้มมองเฮ้ยเพื่อนจะเดินไปแล้วจริงอะ

มันออกไม่ได้เหมือนมีคนมากันอยู่หนูก็

หนูก็ตะโกนตะโกนสุดเสียงอะแบบร้องไห้เลย

เราก็กลัวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอน้ำตาไหลปุ๊บ

ก็วิ่งกลับวิ่งกลับไปแล้วก็บอกถามเพื่อนว่า

เราเดินขึ้นไปบนรถเมย์ก็ไม่เจอแก

ฉันอยู่ข้างใต้คือเข้าไปซ่อนในใต้เครื่องเลย

ก็เราเห็นขาพวกแกเดินวิ่งไปวิ่งมา

เพื่อนบอกส่องเว้ยสามคนส่อง

คือที่พูดอยู่เหมือนกับผีลักซ่อนนั่นที่เขาพูด
ใช่หลังจากวันนั้นเนี่ยก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้น

มันก็ลดความกลัวเราไปแล้วเราไม่เจออะไรแล้ว

แต่ก่อนพ่อหนูเป็นเซลล์ต่างจังหวัด

กว่าจะกลับบ้านทีก็นานอะไรอย่างนี้ค่ะ

ซึ่งเวลาเราออกมาเล่นตอนกลางคืนเนี่ยเราก็จะแบบตามปกติอยู่แล้ว

ประมาณสักห้าทุ่มเที่ยงคืนเราก็จะกลับเข้าบ้าน

หนูก็อุ๊ยพ่อกลับมา

มันจะมีชิงช้าอยู่หนึ่งตัว

หนูก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยพ่อกลับมาเหรออะไรอย่างนี้

มันเป็นภาพคุ้นชินอยู่แล้วว่าเราเห็นพ่อเราสูบบุหรี่

พ่อกลับมาแล้วแล้วหนูก็ค่อยขี่เข้ามาเรื่อย

ค่อยเข้ามาเรื่อยเรื่อยเรื่อย

กับไฟที่จุด

ใช่ค่ะถูกไหมฮะใช่ค่ะแต่ทีนี้เนี่ยเห็นบอกคุณเนี่ยนะฮะ
เคยมีการไปทักคนอื่นเขาว่า
เฮ้ย จะตายนะ

อะไร คือ